ดุฟัดดุจนคนเนี่ยไม่กล้าไปยุ่งไม่กล้าไปแยกเลยสุนัขไทยกับสุนัขพิษบูกัดกันนะฮะ
คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันหน่อยนะครับ เด้อครับ ปีนเข้ามาเอง
เชือกยังพาดอยู่เลยยังไม่ได้จับอย่างเลย
ห้ามบ่ได้ครับ ซอยเรือบ่ได้
บักเตอไอ้ห้ามนะอยู่ ตรงนี้มันงับไอ้
โอ้โหนี่แหละฮะพิษบูฟัดกับไทยนะฮะเพราะว่าเป็นสุนัขสองสายพันธุ
จริงก็ดุทั้งสองสายพันธุ์นะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่
สองร้อยยี่สิบห้าทับเจ็ดบ้านคลองโสมหมู่เจ็ดตำบลศรีมหาโพธิอำเภอศรีมหา
จังหวัดปราจีนบุรีนะครับทีนี้ฮะเจ้าพันธุ์ไทยที่มันโดนงับ
มันคงพ่ายแพ้นะคุณนะมันพยายามจะมุดหนีออกจากประตู
แต่ปรากฏว่าลำตัวมันก็ไปติดคาอยู่ตรงประตูรั้วเจ้าของบ้าน
ไม่กล้าเข้าไปช่วยนะฮะเพราะว่าทั้งสองตัวเนี่ย
มีอาการดุมากนี่ขนาดมันค้างอยู่แบบนี้แล้ว

ก็ต้องแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือสุนัขทั้งสองตัว
โดยเฉพาะเจ้าสุนัขพันธ์ไทยตัวนี้คุณ
โอ้โหมันอาการสาหัสเหมือนกันจมกองเขี้ยวไปเมื่อกี้นะฮะ

ทีนี้ครับนายกิติพงศรีวรชัยเจ้าของบ้าน

ตัวเขาเองเลี้ยงพิษบูไว้ชื่อเจ้าปีเตอร์อายุสองปี

ส่วนเพื่อนบ้านเลี้ยงพันธุ์ไทยเอาไว้หนึ่งตัว
จู่สุนัขพันธ์ไทยเพื่อนบ้านเนี่ยคุณ
กระโดดข้ามรั้วเข้ามาในบ้านของเขา
และแน่นอนมันก็มาเจอเจ้าพิษบูที่เลี้ยงไว้
จนมันกัดกันทั้งคู่นะครับ
นี่คุณผู้ชมเขาก็ชี้ให้ดูว่ามันกระโดดมาแบบนี้
ทีนี้นิดเดียว ห้า วิธีในการแยกสุนัขกัดกันเนี่ยคุณ
หนึ่งรอดูสถานการณ์มันไปก่อน
เพราะว่าธรรมชาติของมันมันจะกัดกันแป๊บเดียว
อย่าไปจับปลอกคอมันเด็ดขาดห้ามไปจับเลย
ถ้าจับเมื่อไหร่มันแว้งกัดเพราะมันกำลังกัดกันมันไม่ใช่เล่นกัน

สองทำเสียงดังให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้
กระทืบเท้าอย่างนี้คุณปลาชามข้าวใส่มันอะไรอย่างนี้

อันนี้เป็นวิธีที่ได้ผลนะครับ
สี่หาอะไรมากั้นระหว่างสุนัขสองตัวคุณ

ใช่แต่อย่าเอาตัวเองไปกัน

โยนผ้าคลุมใส่สุนัขทั้งสองตัวนั้นเลย
โดยเฉพาะผ้าทึบพวกมันจะไม่เห็นแสงมันจะสงบลง
แล้วมันก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอยู่ก็มืด
มันก็จะหยุดทะเลาะหยุดกัดกันเอง